สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องสีสันกับคนที่ออมออมเป็นนะครับคุณผู้ชม
ออมแบบไหนนะครับ ต้องไปติดตามชมได้เลยครับ มีสลึงพึงมันจบให้ครบบาท
ขาดสิ่งของต้องประสงค์จงใช้น้อยกินน้อยค่อยบรรจงอย่าจ่ายลงให้มากจะอยากนานครับคุณผู้ชมครับ แม่แม่แม่แม่แม่เห็นแล้วต้องชื่นชมครอบครัวนี้
ว่าแต่ว่าจะนับได้ถึงแสนหรือเปล่าเนาะ
ถ้าเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์แดงวัดป้อมรามันบอกว่า
รวยให้เพลินครับ
เวคบอร์ดแบบเดิมโลกไม่จำ
ต้องเวคบอร์ดคนจะเพลินกว่าครับ
คิดได้อย่างไรนี่แม่แม่แม่แม่ขึ้นเหยียบเตรียมพร้อม
ยาวไปยาวไปลากได้เลย
คิดได้จังไหนนี่เนาะ

แรงๆแบบนี้หาเครื่องสูบน้ำไม่ได้
เอามอเตอร์ไซค์มาเป็นเครื่องสูบน้ำ
เร่งเครื่องนิดน้ำก็พุ่งทันที
แม่สุดยอดจริง

ใครสนใจสมัครได้เชิญเลยครับ
ชายคนนี้รับจ้างเปลี่ยนหลอดไฟ

เขามีรายได้มากถึงครั้งละหกแสนบาทเลยทีเดียวครับ
เห็นแล้วหวาดเสียวจริง

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ